อีกหนึ่งพิธีกรรมอยากจะให้ดูเหมือนกันก็คือการเสี่ยงทายแบบโบราณของชาวอีสาน
อย่างการเสี่ยงทายคางไก่ มาค่ะพี่น้องยายซ่อนสิพาพี่น้องมาเบิ่งหม้อข้างไก่
ค่ะพี่น้องมือเฮาไปเลี้ยงปูตาบ้านนะคะพี่น้องเดือนสามออกไม้สามคำนะคะพ่อเฮาเลี้ยงปูล่าปูแล้วกับพี่น้องเพิ่นก็จะมาเบิ่งข้างไกลค่ะพี่น้องว่าผัวเมียปีนี้ทะเลาะถือกันบ่ทะเลาะกันบ่การงาน
เหมือนกรามอะค่ะเห็นไหมเป็นงอกมาเป็นแบบเขี้ยวซี่ออกมาแบบนี้
เขาจะดูตรงนั้นแหละว่าสองซี่เนี่ยสวยงามไหม
หิกงอคดหรือขาดหรือสั้นอะไรหรือเปล่า
เป็นวิธีการดูดวงจากคางไก่นะคะ
ว่ากันว่าทำกันมายาวนานแล้วคุณผู้ชม
เป็นพิธีของชาวกวยหรือชนพื้นเมืองของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จริงในแถบอีสานใต้ดิฉันว่าก็ทำกันเยอะอย่างบ้านดิฉันก็ทำ
สมัยที่ที่ฉันแต่งงานก็มีพิธีนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเขาก็จะจัดในงานหลายรูปแบบเช่น
งานเลี้ยงปู่ตาหรือว่าผีบรรพบุรุษงานมงคลงานประจำปีนะคะ
วิธีการก็เอาไก่นี่แหละมาต้มนะคะ
จากนั้นก็เลาะเอาเหลือแต่กระดูกคางของมันนี่แหละมาดูนะคะ
ถ้าหากว่ากระดูกเนี่ยสวยงามไม่หงิกงอชี้ไปในทางเดียวกันแบบนี้
แสดงว่าเรื่องเรื่องจะมีเรื่องไม่ดีไม่ดีนะคะเกิดขึ้นนะคะ
คือถ้ามันไม่สวยนะก็คือมีเรื่องไม่ดีแต่ถ้ามันสวยคือเรื่องดี
ตรงเลยแปลตรงตามนี้เลยนะคะ
เอามาดูได้ทุกเรื่องนะคะเรื่องสุขภาพเรื่องของคู่รักนะคะ